เรื่องราวของของกินกันต่อไปตลอดกินกันให้อิ่มพุงกางกันไปเลย
เป็นเรื่องราวของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ใจบุญสุดเลยนะครับ
เดี๋ยวไปปักหมุดกันเลยที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
อย่างที่บอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้านใจบุญ
เพราะว่าผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดสิบปีขึ้นไปฟรี

นี่ร้านนี้อายุเจ็ดสิบปีอัพกินฟรี

ใช่แล้วผู้สูงอายุชาวจังหวัดชายนาฏก็พากันเดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
มีชื่อร้านว่าครัวก๋วยเตี๋ยวบ้าบ่อน
อยู่ภายในซอยบ้านกล้วยหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา
บนถนนชัยนรงค์อำเภอเมืองชัยนาธค่ะ
ครับน่าจะชอบทีมฟุตบอลนะ
ใช่คุณพี่วิเชียนสมศรีอายุสี่สิบแปดปีเจ้าของร้านเนี่ยน่าจะชอบบอลมาก
ก็นี่ไงจังหวัดชัยนาธก็ ทีมฉายานกใหญ่พิฆาตชัยนาธฮอนบิล
นี่แหละเจ้าของร้านเขาก็เลยจัดโปรโมชั่นพิเศษเอาใจผู้สูงอายุด้วยการรับประทานฟรีนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
มีอะไรบ้างก็มีก๋วยเตี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบแซ่บหมูแซ่บเนื้อมีนะ เอ่อพอพอดีทางร้าน มี
เรามีจัดโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะผู้สูงอายุ

มีพระมีพระคุณต่อทุกๆคนอยู่แล้ว ผมก็เลยมีมีโครงการว่าจัดโปรโมชั่นให้

สูงอายุทานก็คือทานฟรี
ใครใครใครใครใครเกินเจ็ดเจ็ดสิบบ้างครับ ใครเกินเจ็ดสิบบ้างเจ็ดสิบคุณยายคุณคุณยายเท่าไหร่ครับตอนนี้ แปดสิบนะครับ แล้ว คุณจะเมียน แปดสิบค่ะ แปดสิบ เออน่ารักดี ต้องดูบัตรประชาชนนะคะ
มีแอบฮานิดนึงตรงที่ว่าพอบอกใครเกินแปดสิบไม่ยอมยก

เอากันแค่เจ็ดสิบพอแล้วกันไม่ต้องเกินหรอกนะคะ
โปรโมชั่นนี้ก็ทำเอาบรรดาผู้สูงอายุชื่นชอบ
ได้รับการขนานนามเลยว่าร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกระตันยูค่ะ
เมื่อใครที่เข้าไปอุดหนุนแล้วก็จะได้เห็นภาพความประทับใจแบบนี้

แล้วก็ชื่นชมในแนวคิดของพี่เจ้าของร้านเขาด้วย
รู้สึกก็ดีใจสิคะชอบใจที่ทานฟรี
แล้วอร่อยด้วยครับ

ชั่นแบบนี้ชอบไหมฮะจะจะมามาทานจะจะมาทานอีกไหมครับหลังจากนี้
มาสิคะก็จะมาเกือบทุกวันเลยค่ะว่าง
จริงถ้าจะถามก็ดีใจ
แต่อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงเจ้าของร้าน

เพราะวันนี้เราเนี่ยเราชนะในเรื่องอายุหมดเลย

คุณยายน่ารักมาก ใจดี

กลัวจะขาดทุนซะก่อนนะคะ

จะใจดีมาฝากของทุกวันได้
ส่วนผู้สูงอายุที่ไปรับประทานกับครอบครัว

จากราคารวมของอาหารทั้งหมดได้ด้วยนะ
คุณผู้ชมซึ่งโปรโมชั่นพิเศษนี้

ในพระคุณของผู้สูงอายุทุกคนเลย

แล้วก็เป็นคนในครอบครัวนั่นเองนะคะช่วยดูแล
ประคับประคองสังคมให้อยู่เย็น

ประกอบกับในยุคปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่า

ถูกละเลยนะคะถูกทอดทิ้ง
จากลูกหลานก็เลยอยากจะช่วยเหลือ
ผู้สูงอายุเป็นการแบ่งปันกำไร

โอ้โหดีมากต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ย

ปรบมือให้กับคุณพี่วิเชียนหน่อยโอ้โห
เอาล่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวพาคุณชนะไปทานเลยนะคะ

ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะไปทานฟรี

ขอดูบัตรประชาชนหน่อย

ดูหน้าดูตาสิออกจะหนุ่มขนาดนี้
จากหน้าเนี่ยดิฉันก็ว่าจะพาไปทานแล้วนะ